พาไปดูเหตุการณ์นี้นะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ภายในโบสถ์วัดบางฉลงนอกที่บางพลีสมุทรปราการ
ผู้หญิงคนนึงดูเผินก็คิดว่าเขาคงไปไหว้พระทำบุญตามปกติ
แต่สุดท้ายไม่ใช่เดินวนไปเวียนมา
มีแบบดูลาดเหลาสุดท้ายขโมยพระพุทธรูปค่ะ
จับให้ฟังทันที
นี่ค่ะชัดเจนเห็นพฤติกรรมชัดเจนกล้องวงจรปิดภายในโบสถ์นะคะ
วัดบางฉลงนอกตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทร
ราการผู้หญิงคนนี้ ใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
แหม ดูเผินนึกว่าจะมาไหว้พระ แต่สุดท้ายขโมยพระ
คุณผู้ชมสังเกตใช่ไหมคะว่าเธอก็พยายามจะยกยกจับจับ องค์นี้
ยังไม่ขโมย แล้วไปยกยกจับจับพระพุทธรูปองค์ด้านหลังที่ใหญ่กว่า
ก็ไม่ได้ยกไปอาจจะยากหน่อยเพราะอยู่ด้านหลังด้วยแล้วก็อาจจะน้ำหนักเยอะกว่า
เนี่ยพยายามจะดึงดึงดึงดึงสุดท้ายก็มายกพระพุทธรูปองค์ที่อยู่ด้านหน้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่กรกฎาคมประมาณสักสิบโมงนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราเลยไปที่วัด
ไปคุยกับกรรมการวัด นายพงพิพัฒน์จันเรือง
เขาก็ให้ข้อมูลแล้วก็พาทีมข่าวของเราไปดูภายในโบสถ์นะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุไม่มีใครรู้จริงนะว่าพระพุทธรูปในโบสถ์หายไป
เนื่องจากว่าตอนกลางวันวัดก็จะเปิดประตูรอต้อนรับญาติโยม
มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อขาวเป็นปกติอยู่แล้ว
ตอนเย็นวันเกิดเหตุพระคุณเจ้าลงโบสถ์เพื่อสวดมนต์ทำวัดปกติ
และสังเกตเห็นว่าพระพุทธโสธรขนาดหน้าตักเก้านิ้วที่โต๊ะหมู่บูชาหายไป
ก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เลยรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผู้หญิงคนนี้น่าจะอายุประมาณสักสี่สิบนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วดูเหมือนแหมพยายามจะขโมยองค์นั้นองค์นี้แต่สุดท้ายก็เนี่ยยกองค์ที่อยู่ด้านหน้าไปอะค่ะ
หลวงพ่อโสธรองค์นี้นี่เก่าถือว่า
เก่าหรอกถือว่าไม่เก่าอะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นของเจ้าวาดเขาไง
เขาออกจากกุฏิมาไหว้คนไหว้แล้วเวลาทำพิธีสงฆ์
จริงๆอะเอาองค์องค์องค์บนแต่ ตัวมันคง น่าจะไม่ถึง
เอื้อมไม่ถึง อืมเดี๋ยวมิ้วเล่าเพิ่มอีกนิดนึงเดี๋ยวขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่ผู้หญิงคนนี้ออกจากโบสถ์ไป
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองสังเกตไปด้วยกันนะคะคนที่เขาเห็นคลิปภาพนี้ภาพนี้บอกเงาหัวไม่มี
เหมือนแบบอาจจะช่วงจังหวะเงาและแสงอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนเดินผ่านไปอุ้ยเหมือนคนไม่มีหัวอะไรแบบนี้นะคะ
ล่ะค่ะแต่คนก็ตั้งข้อสังเกตแบบเชิงแบบ
ก็ต่อว่าผู้หญิงคนนี้แหละนะ ใช่ค่ะก็เลยฝากไปว่าเอามาคืนอ่าสำหรับคนที่ทำไม่ดีอะนะ
เถอะนะคะครับเพราะว่าเป็นพระที่ชาวบ้านเคารพกราบไหว้กันค่ะอืม